เรื่องราวที่บอกเลยว่าอันซีนจริงที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
มีคนค้นพบสำนักสงร้างโบราณทิ้งนานอายุกว่าร้อยปีนะคะ
ต้องบอกว่าที่นี่มันมหัศจรรย์ตรงที่ว่าต้องปีนเถาวันขึ้นไป
มีไปมีจนถึงยอดเขาเลยล่ะ
นี่เลยค่ะ ค่ะ คุณชิสา เขาไปไหว้พระเข้าวัดจริงๆเหรอ?
เข้าวัดจริงไม่ได้ไปปีนเขาเล่นนะคะ

ถูกต้องเลยค่ะว่ากันว่าที่แห่งนี้ล่ะค่ะเป็นที่ลี้ลับ
เป็นที่ที่ยังไม่ค่อยมีใครจะได้เห็นค่ะ
มันเป็นวัดร้างนะคะแล้วทางเข้าวัดร้างแห่งนี้ก็คือจะต้องปีนผาขึ้นไป
เป็นทางเดียวเท่านั้นนะคะบางคนปีนไปบางคนเกาะเถาวันเกาะเกี่ยวเลี้ยวรถขึ้นไปแบบนี้
แล้วถ้าสมมุติบูรณากลายเป็นวัดจริงเป็นวัดที่มีพระจำวัดจริง
แล้วต้องเอากับคงกับข้าวไปถวายพระท่าน

มันไม่ลำบากขนาดนั้น ตอนนี้กำลังมาดูสถานที่อยู่เห็นไหม
ว่ามันสวยงามขนาดไหน เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมที่แห่งนี้นะคะอยู่ริมถนนสายเขาช้างทุ่งหลวงพื้นที่หมู่เก้า ครับ
ตะบนหนองกระทุ่มอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ
เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมหน้าผาเขาช้างนะคะ
วันเวลาผ่านไปเนี่ยนะคะมันก็ทำให้ชำรุดซุดโทรมไปบ้าง
และยังเก็บอัฐิของหลวงพ่อคงซึ่งเป็นเจ้าสำนักสงฆ์เขาช้างถ้ำพลองนี้ด้วย ค่ะ
ซึ่งหลวงพ่อคงเนี่ยนะคะเป็นพระสงฆ์ผู้บุกเบิกสร้างสถานที่แห่งนี้
ว่ากันว่ามีอายุร่วมร้อยปีแล้วนะคะ
แต่พอท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะได้ไปอยู่ที่อื่น
ที่แห่งนี้ก็เลยถูกปล่อยร้างมานานกว่าสี่สิบปีค่ะ

แต่ว่าข้างในเนี่ยยังคงมีศิลปะวัตถุมีพระพุทธรูปสวยงามอยู่มากมาย
แล้วก็ยังคงมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย
พอขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ยคุณจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเลยค่ะ
เมืองปากท่อมุมไหนช่องใดนี่นะคะมองไปเห็นสวยหมดเลย
ชาวบ้านหลายคนเคยมาเจอที่นี่โดยบังเอิญ
แล้วก็ได้มีการบนบานสารกล่าวไป
บอกขอให้ได้โชคได้ลาบถ้าได้โชคแล้วจะมาบูรณะ
บางคนนะไม่มาบูรณะตามสัญญาก็มีอันเป็นไปกันแล้วก็มี
เอาสิเอาสิเพราะเรื่องนี้เนี่ยเป็นที่พูดถึงปากต่อปาก
แล้วยิ่งคลิปนี้มีคนได้ดูเป็นไวรัลแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยลงพื้นที่ไปดูไปตรวจสอบเลยนะคะ
และตอนนี้นะคะก็มีการประกาศห้ามนักท่องเที่ยวปีนขึ้นไปบนสำนักสงร้างแห่งนี้แล้ว
เพราะมันค่อนข้างอันตรายเขาก็เลยกั้นเอาไว้แบบนี้กั้นพื้นที่เอาไว้ชมแค่ด้านล่างเท่านั้นนะคะ
ถูกต้อง ที่ได้ไปปีนป่ายขึ้นไปมันอันตรายนะ
ถูกค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเขาก็จะมีการบูรณะแล้วก็หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เดี๋ยวจะพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนาต่อไป
ต่อไปก็คงจะต้องทำให้มันขึ้นง่ายแหละถ้าหากว่าจะต้องมีเป็นแหล่งท่องเที่ยวจริง

ควรจะต้องเป็นอย่างนั้น ก็จะง่ายขึ้นแต่ไม่เอาบันได